ยานั่งอยู่ตรงนู้น กูลุกหนีมากูไปว่ายายคานมันเป็นอะไรกูพูด
มามันผิดบ่ ฮะกูลุกขึ้น

ยายทาน มันขายอะไร
เอาถ่ายเลย เออ คนพ่อคนแม่

เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มึงอย่าซุกกู มึงอย่าซุก ไปไปไปแถวไป

กูยุ่งอะไร มันตีข่อยนะ

พ่อมึงชุบกูก่อน
มึงถึงมึงมึงถึงกูก่อน บังบัง
มือมึงถึงกูก่อนนะ มือมึงถึงกูก่อนนะ

มือนึงถึงกูก่อนนะ เอาอีกวะ เอาอีกวะเอา เอามามาไปทานเห็นว่าอีแต๋วมา เมื่อวานนี้ไป จังไหน เออ มันไปเล่นอยู่พุ่น เออ มันไปเล่นอยู่พุ่นแล้วสงสัยไม่ได้เงินอยู่พุ่นแล้วเนาะมาเล่นอยู่พี่บอกกับยายคาน เออ เขาว่า เออ อืมอืม อืม อืมอืม อืม

จะไปทำมาหากินอะไรก็เรื่องของเขา แม่นปะตา เออข่อยก็เลยวางสิ อืม อืม
เป็นหยังจังตีกัน เป็นหยังได้ ตบ ฮะ วันนี้ก็เลยว่ามึงเดือดร้อนอีหยัง ไปด่าอีหยังกูไม่ได้ด่า อืมอืม ด่าประจานเขารอบสองรอบสามรอบ อืม
มา หมู่ฉันนี่อ่อนเขาบัวเอ้ยแต๋วเขาด่าเจ้า อืม

คือหยัง เออคนนั้นเอากูไปเล่นเล่นอยู่พุ่น กูถามเขาว่าอะไร เออกูจะ ยายานั่งอยู่ตรงนู้น กูลุกหนีมากูไม่ว่ายายพานมันเป็นอะไร

กูลุกขึ้นมามันผิดบ่ ฮะกูลุกขึ้นมามันผิดบ่กูว่าอะไรของมึง

อ้าว อะไรกับยายคาน
คนไทยเลยพี่ของเอาถ่ายเลย เออ คนพ่อคนแม่

มึงอย่าทุบกู มึงอย่าทุบกูนะกูจะบอก มึงอย่า ทุบกูนะ กูยุ่งอะไร เอามึงเอามึง มายุ่งเรื่องกู
เออมึงชุบกูก่อน

มึงถึงมึงมึงถึงกูก่อน

มึงถึงกูก่อนนะ มึงถึงกูก่อนนะ เดี๋ยวมึง เอาละเอาอีฟ้า ฟ้า
เอาอีกวะเอา เอามามา